ส่วนในช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง มีนาคมครับ
โดยชุดเย่าสีดำนะครับใช้ชื่อว่าชายานุภาพ
และชุดเยือนสีขาวใช้ชื่อปราบไตรจักรครับ
ซึ่งก็มาจากนามของช้างศึกในประวัติศาสตร์ไทยครับ
ซึ่งนายวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุล
กรรมการผู้จัดการบริษัทวอริกสปอร์ตจำกัดนะครับ
กล่าวว่าการออกแบบนั้นสะท้อนถึงความภาคภูมิใจ
ในความเป็นชาติไทยและปลุกพลังนักสู้

โดยเนื้อผ้านั้นใช้เทคโนโลยีระดับโลก
แบ่งเป็น สาม ราคานะครับก็มีเสื้อเชียร์ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท
ชุดแข่งสำหรับแฟนบอล แปดร้อยเก้าสิบ บาท
และชุดแข่งสำหรับนักเตะนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
แล้วก็จะเริ่มจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ครับ